เฮฮาตามภาษาครอบครัวอบอุ่นอบอุ่นแบบเปิ้ลนาคอน

สร้างความหาให้แฟนคลับเป็นที่รักตลอด

ตำนานเอวหวานบทใหม่ได้เริ่มแล้ว
ความแรงไม่มีแผ่วเอวพริ้วเหมือนสายน้ำ
ออเกรสน้องเล็กสุดแต่จี๊ดมากจ้า

ดังโบ๊ะหนักแน่นแข็งแรงแข็งแกร่ง
เจ็บก็เจ็บแต่ต้องเก็บอาการ

แต่อร่อยที่สุดก็คือเสียงหัวเราะแม่จูนนี่ล่ะค่ะ